ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไปฉีดใต้ผิวหนัง ค่ะ

ผมก็ไปศึกษานะฮะเรื่องของการฉีดวัคซีนใต้ผิวหนังเนี่ยนะครับ

นะฮะคือสมมุติอย่างผมไปฉีดไฟเซอร์
ปกติเขาจะฉีดฉีดสาม สามซีซีอ่าไม่สามซีซี สามสิบไมโครกรัม
ไมโครกรัมขออภัยสามสิบไมโครกรัมก็คือศูนย์เอ่อศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามถูกไหมฮะ ศูนย์จุดสามค่ะใช่
แต่ถ้าเกิดว่าฉีดเข้าใต้ผิวหนังเนี่ยเขาจะฉีด ศูนย์จุด
เขาจะใช้วิธีการวางเข็มให้เอียงลงแล้วก็สอยขึ้นนิดหนึ่งปุ๊บ
ให้เข้าไปที่อยู่ใต้ผิวหนังชั้นใต้ผิวหนังแล้วก็ปล่อยยาเข้าไป
พอปล่อยยาเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยกระจาย
แล้วภูมิเนี่ยขึ้นพอพอกับฉีดเข้ากล้าม อ๋อเหรอ
เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะฮะเรียกว่าน้องคนหนึ่งแล้วกัน
เอ่ยเป็นใครแล้วกันเอาไปเอ่ยไปคนก็ต้องรู้จักอะ ไปฉีดใต้ผิวหนังเหมือนกัน
ไปฉีดกับแฟน แฟนฉีดเข้ากล้าม นะฮะ
ไฟเซอร์เหมือนกันนะฮะน้องคนนี้ฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ
แต่แฟนฉีดเข้ากล้าม ศูนย์จุดสาม ตามตามโดสเลย
ผ่านไป สามสัปดาห์ไปตรวจภูมิคู่กันเลยนะ คู่กันเลยนะฮะ
ฉีดเข้ากล้ามเนี่ย ฝ่ายชายนะตัวแฟนเนี่ย ได้หมื่นแปด ฝ่ายหญิงเนี่ย ได้อัน อืม
หมื่นหกนี่คือฉีดใต้ผิวหนัง
ใต้ผิวหนัง ศูนย์จุดหนึ่ง นะ
แต่ไอ้ตัวที่เอ่อเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตัวฉีดเข้าใต้ผิวหนังอะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่ตัวฝ่ายชายที่ฉีดเข้ากล้ามได้เก้าสิบเจ็ด อืม เก้าสิบเจ็ด
มันแทบจะแบบต่างกันนิดนึง
นิดเดียวแล้วเดี๋ยวจะมีการดูกันต่อไปด้วยว่า
หลังจากนี้สามเดือนจะไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ว่าทั้งสองคนเนี่ยที่เป็นแฟนกันคนเข้าผิวหนังอีกคนนึงเข้ากล้ามเนี่ย

เวลาผ่านไปถ้าเกิดดูการลดของภูมิเนาะว่า ว่ามันอยู่ได้นานไหม

พอมันมีการฉีดวัคซีนแบบนี้มีคนถามขึ้นมาว่า
วัคซีนมันไม่พอหรือเปล่าถึงมีการให้เลือก ว่า บางคนจะฉีดครึ่งโดสหรือว่าจะฉีด เข้าใต้ ผิวหนังจริงๆก็ตอบออกมาชัดเจนว่าวัคซีนมีเพียงพอ นี่แหละ อืม เขาบอก มีนี่ เต็ม โดสวัคซีนมีเพียง พอเพียงแต่ว่าคือเขาให้ อืม เพียง พอตอนนี้วัคซีนเยอะ
ท่านก็ออกมาพยายามรณรงค์เรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าการฉีดแบบนี้มันถ้าย้อนกลับไป
ฉีดอย่างนี้มันเป็นการนำพาตัววัคซีนอีกแบบหนึ่ง
เอ่อเป็นเป็นอีกกลไกหนึ่ง ฉีดเข้ากล้ามก็อีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย
แต่ว่าผลมันคือเหมือนกัน อ่าแล้วก็ฉีดอันเนี้ย ใช่
ผลข้างเคียงน้อยกว่าตอนผมฉีดเนี่ย ชิลมาก ไม่รู้สึก
คือชิลไม่มีอาการไข้ไม่มีอะไรผมทำชีวิตประจำวันทุกอย่าง
ไปอ่านข่าวทำอะไรหมดเลย แต่ไม่มีปวดแขน ไม่ปวดแขน นี่
แต่ข้างเนี้ยอะผมให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย อันนั้นคือรอยฉีด
อันนี้ที่รอยที่ฉีดมันจะตอนฉีดเข้าไปเข้าปุ๊บเนี่ย
นี่ผมฉีดมาได้ประมาณสักสองสัปดาห์สองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ประมาณนี้
เอ่อพอฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะมันจะเหมือนกับเป็นกลมๆตุ๋ยขึ้นมาหน่อย
มันจะเป็นแดงจะคันสักพักเดี๋ยวมันจะยุบค่อยรอยุบยุบยุบไป
อันนี้หลังจากนั้นก็เป็นเป็นประมาณนี้คล้ายเราปลูกฝีสมัยก่อน
อืม อ่าเหมือนปลูกฝีสมัยก่อนแต่เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยมันก็จะหายไป ค่ะ
ไฟเซอร์น่ะปวดแขน ปวดแขนมากแต่หนูไม่ได้ แต่อันนี้พี่ฉีดไฟเซอร์เหมือนกัน
ได้เนอะทั้งสามเข็มเลย หรือเป็นเพราะเราแก่ว่าเราถึงไม่ค่อยรู้สึกอะไร อุ้ยเนี่ยแหละ
ภูมิให้หมื่นห้าหมื่นหกอืมก็สูงเหมือนกัน